เพราะว่าเขาพยายามที่จะแซงซ้ายรถแท็กซี่นะคะ
แล้วก็อยู่ก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์

ชาวเน็ตเขาก็ช่วยกันแห่แชร์เรื่องนี้เพื่อตามหาคนร้ายค่ะ

โอ้โห ภาพนี้เป็นคลิปที่ ถ่ายทำจากกล้องที่ติดอยู่ที่หมวกกันน็อก
ใช่ค่ะติดบันทึกเอาไว้นะคะ
ก็เห็นเหตุการณ์จะเลยนะคะ

จากกล้องอย่างที่บอกไปอยู่บนหมวกกันน็อกรถจักรยานยนต์นะคะ
จับภาพอุบัติเหตุรถเก๋งขับมาด้วยความเร็วแซงซ้ายรถแท็กซี่
แล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของสามพ่อแม่ลูกที่อยู่ข้างหน้า
จนเสียหลักล้มแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่จะขับหนีไปอย่างรวดเร็วนะคะ

ก็โผล่เข้ากอดลูกน้อยที่บาดเจ็บทันที
คนชมคลิปนี้เนี่ยสองแสนครั้งแล้วนะคะ
ชาวเน็ตก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันตามหาว่า
คนขับรถเก่งที่ชนแล้วหนีเนี่ยเป็นใคร

วงธวัฒน์เดชเดโทค่ะ ซึ่งก็เป็นรองสารวัตรสอบสวนสนบางซื่อ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม
บริเวณก่อนจะถึงแยกสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
เบื้องต้นนะคะได้หลักฐานจากกล้องหน้ารถ
แล้วก็พอทราบตำหนิรูปประพันธ์ของรถเก๋ง
เช้าวันนี้เวลาแปดนาฬิกาแม่ของเด็กในคลิปเนี่ยจะเข้าให้ปากคำ
ส่วนคนขับรถยนต์คันนี้ก็นัดจะเข้ามอบตัว
ที่สถานีตำรวจบางซื่อเวลา เก้านาฬิกาด้วยนะคะ
ส่วนอาการบาดเจ็บของผู้เสียหายผู้เป็นพ่อแล้วก็ลูกสาว
บาดเจ็บมีแผลเย็บที่คิ้ว
ส่วนผู้เป็นแม่มีเพียงแผลถลอกเท่านั้น
ทั้งสามคนปลอดภัยนะคะ
จะบอกว่าคนขับรถไม่เห็นก็ไม่น่าจะได้นะคะ
เพราะชนจังแบบนี้แล้วคุณก็ขับไปเลยเนี่ยนะคะ
อีกอย่างรถจักรยานยนต์ขับชิดเส้นเลยด้วย
คือไม่ได้ขับอยู่กลางเลนที่เปลี่ยนออกมาแล้วจะเบรกไม่ทัน

แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่มาดีตรงมาตามทางเนี่ยนะคะ
ใช่แต่ว่าล่าสุดก็จะเข้ามอบตัวแล้วนะคะเก้าโมง
ก็ต้องรอดูต่อไปว่ามาหรือไม่มานะคะ